กว่าคุณขาไปดูเรื่องนี้กันหน่อย

เขาคุยกันรู้เรื่องไหม
รถอะไร เอ้า ก็ เออก็บอกไปสิว่ายี่ ก็รถ รถตู้
อะไร เออเออรถไล่รถไล่ เอาก็ดูสิยี่ห้อโลโก้มันก็มี
ไม่รู้จักหรือยังไง โอ้ยรู้รู้แต่ว่ารถไล่อะ ก็บอกแล้วว่ารถตู้สีขาวยี่ห้ออะไรก็เห็นอยู่ โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่รถไล่แล้วเออชนเลยชนชน ปล่อยปล่อยปล่อยไล่เลย หมายถึง ถ้าพูดแบบคนใต้